ใช่ค่ะแต่ช่วงช่วงหลังพอเริ่มรู้สึกว่าเครียดมากขึ้นเราก็ต้องหยุด
ก็ต้องหยุดเหมือนกัน อ่านไม่ไหวแล้ว อ่านไม่ไหวแล้ว
ทีนี้ขอต่อหน่อยพอบอกกับทางผู้ปกครองของเด็กสามคนที่เจอตอนแรกเนี่ย
ถ้าไม่อยากให้แจ้งความขอค่าเสียหายคนละหนึ่งแสน แล้วเป็นยังไงต่อใช่ค่ะ
ทุกคนขอ อ่าจริงจริงที่เราตัดสินใจลดให้ครึ่งหนึ่ง
เพราะเห็นว่าเด็กสารภาพ เด็กเล่าให้ฟังหมดเลย
ว่าทำกี่ครั้งเอาอะไรไปบ้างเขาก็เล่าให้ฟังตามภาษาเด็กเลยอะค่ะ
เราก็โอเคงั้นลดให้ครึ่งหนึ่งนะก็วันนั้นเราก็บอกห้าหมื่น
คือคือแต่แต่ใจเราเนี่ยใจเราเนี่ยเราไม่ได้จะเอาห้าหมื่นหรอก
อืมเรามีเราเรารู้อยู่แล้วเรารู้ตัวเราอยู่แล้วว่าไม่ใช่ห้าหมื่น
แต่วันนั้นทำไมเราถึงไม่ยอมลดให้เขาเพราะเพราะว่าคิดเอาว่า
อย่างน้อยในช่วงเวลาเจ็ดวันเนี่ยขอให้เป็นบทเรียนกับเด็ก
ว่าถ้าเขาทำแบบนี้พ่อแม่เดือดร้อนนะ
คือพอคุณผิงลดให้เหลือห้าหมื่นเพราะเห็นว่า
พ่อแม่เขาสารภาพแล้วเขาก็ไม่อยากให้แจ้งความ ใช่
คุณผิงให้เวลาผู้ปกครองของเด็กสามคนนี้
เจ็ดเจ็ดวัน เจ็ดวันก็คือมาเจอกันวันที่สิบสี่
ธันวาคมใช่ค่ะก็คือเมื่อวานนี้ใช่ค่ะ
คุณผิงนัดมาเจอกันอีกครั้งใช่ไหมครับ แล้วคุณผิงก็บอกว่า ใช่ค่ะ
กำลังจะบอกเราว่าความจริงคุณผิงก็คิดอยู่ในใจว่า
คุณผิงอยากจะลดให้อีกใช่ไหมฮะ มันมันลดอยู่แล้วอะค่ะ
คือรู้ว่าตัวเลขมันมันสูงเข้าใจจะลดอยู่แล้ว
แล้วเมื่อวานก็เลยมาเจอกันแล้วเป็นยังไงครับเมื่อวาน
เมื่อวานก็คือทุกคนเตรียมเงินมาเราเรารู้แหละว่าทุกคนเตรียมเงินมา
เพราะว่าเขาก็ไม่อยากจะให้มันไปขั้นตอนที่หนักกว่านี้
หรือว่าเข้ากระบวนการทางกฎหมาย ทุกครอบครัวก็คือไม่อยากให้ลูกไปตรงนั้น
ก็ ยอม เพราะว่าเด็กรับสารภาพ
ทุกคนก็ยืนยันว่าเด็กเนี่ยสำนึกผิดแล้วนะ
เด็กๆแบบสำนึกผิดจริงๆเข็ดหลาบจริงๆเราก็โอเค
พอจะรู้แหละว่าเจ็ดวันในช่วงเวลาเจ็ดวันเนี่ย
พ่อแม่หรือทุกคนจะต้องเครียดซึ่งจริงตัวเราเราก็เครียด
เราเราทำไปเหมือนเหมือนเวลาเราลงโทษลูกเราเราก็เครียด
ก็เป็นเจ็ดวันที่แบบไม่ไม่คิดว่าตัวเองจะทรมานแบบนั้นเหมือนกัน
เพราะว่ามันก็จิตตกมันก็น้อยว่าเอ๊ะเขาจะหาเงินมาไหม
หรือว่าเราแบบเราทำแบบนั้นไปแล้วมันจะดีไหมนะ
ก็แอบคิดมาตลอดเจ็ดวันพออ่าแล้วสรุปเมื่อวานเจอกัน
แล้วเป็นยังไงฮะเมื่อวานครับ ทุกคนก็คือยอมรับผิดนะ
รับผิดนะ ทุกคนยอม เราก็เลยบอกว่า
ทุกคนก็ต่อรองแหละค่ะเพราะรู้อยู่แล้ว
คือคือคือเราก็บอก บอกผู้ ปกครองว่า ขอ คือ เมื่อ วานนี้มา เจอกันเขาก็ขอต่อรองอีกอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ต่อรองค่ะ คือใจอะเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะลด อ่าครับ อืม
เราก็เราก็ฟังเขาต่อรอง เราก็ฟังเขาต่อรองเท่านี้เท่านั้นเท่านี้เท่านั้น ครับ
เราเราก็ยังแอบบอกเขาว่าเราก็ยังพูดบอกเขาว่าแอบเสียใจนะ
ที่ไม่มีใครพูดถึงสิ่งที่ครอบครัวจะทำต่อจากนี้เลย
ว่าเขาจะไปสอนลูกยังไงมีมาตรการยังไง
ที่จะทำให้แบบน้องเติบโตไปเป็นคนดีของสังคมได้
ไม่มีใครพูดถึงเรื่องเรื่องพฤติกรรมเรื่องอะไรเลย
ทุกคนก็ต่อลองต่อลองต่อลอง อ่าแล้วสรุปยังไงเมื่อวาน
สรุปก็เลยโอเคโอเคทุกคนต่อรองเรารู้
งั้นเรางั้นเราเดินกันมาคนละครึ่งทางเนอะอืม
เราเราเราถอยให้ครึ่งทาง จากที่แสนนึงถอยเหลือห้าหมื่นมาแล้ว
เมื่อวานนี้เขาขอต่อรองอีก คุณผิงก็เลยถอยอีกเหรอครับ ใช่
ใช่ค่ะก็ก็ถอยลงมาเหลือสองหมื่นห้า เหลือสองหมื่นห้า
ถูกต้องค่ะ ก็เลยคิดว่าจำนวนนี้มันเป็นจำนวนที่
มากพอที่จะทำให้เด็กกลุ่มนี้
ได้รับบทเรียนแล้วล่ะ คือเขาเขาคงเขาคง รู้แล้วล่ะ
ว่าผลกระทบมันร้ายแรงมันเดือดร้อน
เดือดร้อนจริงจริงไม่ใช่แค่เดือนตักอ่า
ไม่ใช่แค่โดนตักเตือนไม่ใช่แค่โดนหักคะแนน
ไม่ใช่แค่โดน ให้ไปบำเพ็ญประโยชน์ล้างห้องน้ำ
แล้วทีนี้คุณพ่อคุณแม่ของน้องทั้งสามคนเมื่อวานนี้ก็เลยเอาเงินคนละสองหมื่นห้ามาจ่ายให้คุณผิงเลยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ
ก็เป็นรวมเป็นเจ็ดหมื่นห้าสามคน แล้วก็จบกันไปตรงนั้นสามคนนี้ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ขออนุญาตเสริมนิดนึงอ่ายังไงครับผิงก็บอกผู้ปกครองทุกทุกท่านว่า
ไม่ต้องห่วงนะเงินเจ็ดหมื่นห้าตรงเนี้ยไม่ใช่ว่าเราจะเอามาเข้ากระเป๋าตัวเอง เอาแล้วไปไหนครับ
เจ็ดหมื่นห้าเนี่ยเราขอไปทำบุญนะ ทุกคนร่วมอนุโมทนาบุญกับเรานะ
เราจะเอาไปทำบุญเกี่ยวกับเด็กเดี๋ยวขอคิดก่อนว่าจะเอาไปทำตรงไหน
แล้วเดี๋ยวเราจะแจ้งผ่านทางครูสแตม ครูที่ปรึกษาว่าผิงเอาเงินไปทำอะไรบ้าง
อ่าผู้ปกครอง ใช่ อันนี้พูดต่อหน้าคุณครูด้วยใช่ไหมครับ
แล้วก็มีผู้ปกครองด้วย บอกว่าคุณผิงจะเอาไปทำบุญนะครับ ถูกต้อง
อย่างนี้ใช่ไหมใช่ค่ะก็ก็บอกผู้ปกครองทุกคนว่าเงินตรงเนี้ย
อยากให้รู้ไว้ว่ามันจะไปทำบุญนะมันจะไปทำบุญเกี่ยวกับเด็ก
แล้วถ้าผิงทำอะไรไปเนี่ยผิงจะแจ้งผู้ปกครองเออไม่ใช่ค่ะ
แจ้งครูประจำชั้นให้ครูประจำชั้นช่วยบอก
ผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะครับว่าผิงเอาไปทำอะไรบ้างอืม
ทุกคนก็เลยแฮปปี้ทุกคนก็เลยโอเคงั้นฝากด้วยนะ
ถือว่าเงินก้อนนี้เป็นเงินที่เป็นบทเรียนชีวิตให้กับลูกหลานเรา
ยืนยันว่าทุกคน happy ใช่ไหมครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น ใช่ค่ะ
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง